พอได้ฟังว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหต้องคิดให้ดีนะ
คือทำผิดครั้งนึงมันเป็นความผิดที่ติดไปทั้งชีวิตนะครับ
ติดตัวไปตลอดชีวิตเลยเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยเป็นวัยกำลังคึกขนองใช่ไหม
แต่ถ้าคึกขนองในแบบที่มันผิดมันก่อให้เกิดแบบว่าอุบัติเหตุ
ก่อให้เกิดเรื่องราวที่มันส่งผลกระทบต่อตัวเองเนี่ย
บอกแล้วว่ามันจะเป็นตราบาปไปตลอดชีวิตเลยนะเหมือนกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยคุณผู้ชม
ขนองมากเลยขับขี่รถจักรยานยนต์อยู่แล้วก็ไปลากถังขยะค่ะ
มาไว้กลางถนนดึกดื่นถ้ารถยนต์คันอื่นเขาขับไปขับมา
แล้วไม่เห็นชนเกิดอุบัติเหตุขึ้นโอ้โหไม่อยากจะคิดเลยคุณผู้ชม

เหตุการณ์ในภาพนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเจ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
เวลาประมาณตีสองค่ะบริเวณริมถนนหลังวัดชากสมอบ้านมาบสามเกลียว
หมู่สองตำบลดอนหัวล่ออยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ในภาพคุณผู้ชมค่อยๆดูกันไปเราจะเห็นกลุ่มวัยรุ่นอายุน่าจะสักประมาณ สิบสามถึงสิบหก ปี
นี่ค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนกันมาค่ะมาทั้งหมดห้าคัน
แล้วเห็นไหมกำลังลากลากถังขยะ
ตระเวนลากถังขยะของเทศบาลที่วางตามข้างทางไปด้วย

ไปดูถังขยะที่ลากเนี่ย ลากไปไว้ตรงไหน มา ดูกันเออ ไปไว้ ตรงไหน
นี่ทำลายทรัพย์สินส่วนราชการนะคะ ใช่ ส่วนบางคนลากแล้วก็เอาไปทิ้งไว้กลางถนน อันนี้ลงน้ำไปแล้ว
โยนทิ้งทำไมถังขยะ
เขาเอาไว้ให้ทิ้งขยะเอาถังขยะไปทิ้ง

นี่บางคน ลากแล้วไปทิ้ง ไว้กลางถนน เอามาทิ้งไว้กลางถนน

คุณเห็นไหมมันสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านมากเลย
ถึงขั้นว่าชาวบ้านบางคนที่ใช้รถใช้ถนนอย่างที่บอก
เวลากลางคืนคุณลองคิดสภาพ เขาไม่เห็น
มันไม่เห็นนะคะถังขยะค่ะ
แล้วถ้าเกิดมาเจอแล้วใกล้ตกใจหักหลบอย่างนี้คุณ
ถึงขั้นชนถังขยะหรือเกิดอุบัติเหตุมันก็มีนะคะ
คุณประวิทย์ไตรรักผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่า
เรื่องนี้ถือว่าเป็นความคึกขนองที่มันผิดมากเลย
เพราะว่ามันสร้างความเดือดร้อนให้กับส่วนรวม
ฝากบอกเลยนะฝากบอกผู้ปกครองด้วยนะคะ
สำหรับผู้ปกครองของเด็กเยาวชนกลุ่มนี้
ช่วยกันดูแลแล้วห้ามปรามบุตรของท่านกันด้วย
เพราะว่าเรามีกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทาง
มันสามารถจับภาพได้ทั้งหมด
และก็สามารถตามตัวไปถึงบ้านได้เลย
ลองคิดดูนะคุณกลุ่มวัยรุ่นทั้งหมดนี้

อันนั้นมีความผิดตามกฎหมายเลยนะคะ
แล้วก็ต้องมีการปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เกี่ยวกับแนวทางในการป้องกันและปราบปรามเรื่องนี้ด้วย

คุณทำลายข้าวของอย่างนี้มีความผิดแล้ว
เตือนนะทั้งผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ฝากผู้ปกครองด้วยนะคะ
ช่วงนี้ปิดเทอมเนาะช่วยเตือนบุตรหลานของท่านด้วยว่าทำแบบนี้
คึกขนองในแบบที่มันผิดแบบนี้
มันมีความผิดตามกฎหมายนะคะ
ไม่ใช่ว่าคุณจะมาคิดว่าเป็นเรื่องสนุกไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
แต่ถ้าเกิดมันสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นมันเป็นความผิดแน่นอน
แล้วนึกภาพต่อจากนี้นะโดนจับได้แล้วเนี่ยพ่อแม่ต้องมาประกันตัว
อายถึงโอ้โหญาติพี่น้องผู้ปกครอง ใช่ไหม